ตามกันต่อหน่อยสำหรับเมื่อวานนี้ตอนเช้ามีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่เรือนจำบุรีรัมย์นะคะ
หลายคนทราบข่าวแล้วที่มีการเกาะจราจนแล้วก็มีการแหกคุกออกมาค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นผู้ก่อเหตุเนี่ยสิบเอ็ดรายจับได้สิบรายแล้วเหลือหนึ่งราย
ซึ่งตำรวจรู้แล้วนะคะว่าหลบหนีไปอยู่ที่ไหนอันนี้ให้ดูภาพที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ
เป็นการเผาเรือนนอนโรงครัวแล้วก็อาคารเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่าง
พังเสียหายเกือบหมดนะคะที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำค่ะ
ประกอบสำนวนคดีแล้ว ซึ่งบรรยากาศหน้าเรือนจำนะคะ
วันนี้ญาติญาติของผู้ต้องขังนับร้อยเนี่ยมายืนเกาะรั้วริมถนนด้านหน้าเรือนจำ
สอบถามชีวิตและความปลอดภัยของลูกหลานตัวเองที่ถูกคุมขังอยู่ในนั้น
คือไม่ใช่คนที่หนีไปนะแต่คนที่ยังอยู่ว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เรือนจำจังหวัดบุรีรำเนี่ยมีผู้ต้องขังอยู่ สองพันหนึ่งร้อยหก คนนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการย้ายนักโทษทั้งหมด
กระจายไปคุมขังในเรือนจำต่างๆเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่เรือนจำก็มีการประกาศชื่อผู้ต้องขังว่า
ใครถูกนำไปคุมขังอยู่ที่เรือนจำไหนบ้างก็ประกาศแค่ครั้งเดียว
แต่ญาติหลายคนพอได้ยินชื่อลูกหลานตัวเองก็โล่งใจอะค่ะเพราะเป็นห่วง
กลัวว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่หนีไปไหมถูกปะทะกับเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหรือเปล่า
หรือว่าได้รับอุบัติเหตุจากการเกาะจราจนจนมีอันตรายถึงชีวิตไหมนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ก็ขอให้ญาติญาติสบายใจเพราะผู้ต้องขังทั้งหมดเนี่ย
ถูกลำเลียงไปอยู่ในเรือนจำทั้งสิบแปดแห่งแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ประกาศให้ทราบชัดเจนว่า
รายชื่อไหนอยู่เรือนจำไหนบ้างขอให้ใจเย็นนะคะ
ซึ่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บร้ายแรงค่ะมีหนึ่งรายเท่านั้นที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเบื้องต้นก็ปลอดภัยแล้วด้วย
ส่วนคนนี้คือผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายนะคะผู้ต้องขังค่ะ
ที่หลบหนีไปและยังตามจับกลับมาไม่ได้คือนายธัญพงศ์สินภูลอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดียาเสพติดเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคนที่ก่อเหตุค่ะ
ตอนนี้หลบหนีอยู่แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้แล้วนะคะว่าทิศทางอยู่ตรงไหนกำลังไล่ล่าตัวอยู่
สำหรับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุตอนแรกเขาบอกว่า
เป็นเพราะมีคนติดโควิดสิบเก้านักโทษก็เลยไม่อยากอยู่
กลัวจะติดตามเลยแหกคุกกันออกมาเบื้องต้นมีการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่นะคะว่า
ไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยไม่มีใครติดโควิดสิบเก้า
แต่อาจจะเป็นผู้ต้องขังเข้าใหม่ที่เข้ามาเหมือนกับว่า
ปั่นหัวกลุ่มข้างในเพื่อจะได้หลบหนีออกไป